คุณผู้ชมยังจำเรื่องพระที่มีเรื่องกับครอบครัว
ที่ตอนนั้นใช้ว่าครอบครัวหันศาได้ไหม
แล้วก็ซัดกันนัวเลยระหว่างพระกับโยมนะฮะ
ใช่ค่ะทีนี้เราต้องดูความคืบหน้าเรื่องนี้นะ
เพราะว่าตอนนี้ตำรวจเนี่ยเตรียมออกหมายเรียกเจ้าอาวาสวัดนี้แล้ว
เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ก็มีการเรียกให้มาพบพนักงานสอบสวน
แต่ท่านเจ้าอาวาสไม่มาก็ต้องมีการออกหมายเรียกต่อ
ทีนี้โลกโซเชียลเนี่ยเขามีการแชร์คลิปคลิปหนึ่ง

คือเป็นคลิปแฉว่าพระเนี่ยมีความสัมพันธ์
กับลูกสาวของครอบครัวหันศา
เอาเดี๋ยวไปดูกันก่อนค่ะคลิปนี้ที่เขาแฉกันในโลกโซเชียลค่ะ
เห็นตัวน้องพี่ไม่ชัดเลย

ผู้ชายนี้ไม่มีผม
ดูเปลือยกายล่อนจ้อน

แล้วก็ตั้งกล้องวิดีโอคุยกับวัยรุ่นผู้หญิง
แล้วมือข้างหนึ่งเมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นนะคะคือ
กำลังปิดกลุ่มอวัยวะเพศอยู่

ก็เป็นคนเดียวกันเลย

วีดีโอคุยกับวัยรุ่นผู้หญิง

ให้เห็นต้นขาแล้วก็ใช้มือตบที่บริเวณตักอันนี้

ทีนี้นอกจากนั้นยังมีคลิปที่พระรูปนี้เนี่ยแหละ
มีความใกล้ชิดกับวัยรุ่นผู้หญิง
คือมันเห็นภาพมันไม่ชัดนะคะ

มืดนี่แหละมีผู้หญิงอีกคนนึงเนี่ยถ่ายเอาไว้ได้
แล้วถ้าเกิดว่าฟังในคลิปนี้คุณจะมีเสียงแบบฮัมเพลงอะ
แล้วในเนื้อนี้ก็ระบุเอาไว้ด้วยนะ
บอกว่ามีครอบครัวหนึ่งที่เคยเลื่อมใสสัทธา

มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมกับลูกสาววัยสิบเจ็ดปี
ก็เลยให้ลูกสาวอีกคนนึงเป็นคนถ่ายวีดีโอ
คือเหมือนกับแกล้งทำเป็นถ่ายเล่น
แล้วก็มีคลิปเสียงสนทนาระหว่างพระรูปดังกล่าว
กับเด็กหญิงวัยสิบเจ็ดปีในเชิงล่อแหลม

เพราะว่าในคลิปนี้เนี่ยมีขอกอดด้วยค่ะฟังค่ะ
ถ้าเจอโยมตอนนี้ก็กอดได้นะ
อดผีดีกว่า ผีสวยกับ
สวยกว่าคนที่พูดอีกอะ มันร้อนด้วยราคะ เลยต้องออกมาอาบน้ำดับร้อนต้องมาเจอกันคืนนึง
หลวงพี่ไปอยู่ข้างบนดีกว่า
ให้นอนได้อย่างนี้นอนตากยุงนะ อืมเนี่ย
คุณผู้ชมได้ฟังไปแล้วเนี่ยนะคะมีขอกอดใช่ไหม
แล้วก็มีต้องมาเจอกันคืนนึง
ให้หลวงพี่ไปอยู่ข้างบนดีกว่าแบบนี้ค่ะ
คือเหตุการณ์ก่อนหน้านี้มันก็เคยมีข่าว
ที่เป็นคลิปพระทะเลาะกับครอบครัว
ครอบครัวหนึ่งที่ในข่าวก็เรียกว่าครอบครัวหันศา
จำได้ไหมมีพ่อมีแม่แล้วก็มีลูก

ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่
ไปที่วัดที่สระบุรีวัดที่เกิดเหตุนี่แหละค่ะ
แล้วก็ได้รับการยืนยันจากพระที่ใกล้ชิดกับเจ้าอาวาส
บอกว่าครอบครัวนี้เป็นชาวเมียนมา

แล้วก็อยู่นอนกินอยู่ที่เนี่ย

ทีนี้ความคืบหน้าเรื่องนี้เนี่ยนะคะ
ทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกสุรเชษฐ์แสงว

ผู้กำกับการสพแก่งคอยบอกว่า
คลิปเนี้ย ฝ่ายหญิงอะ
แจ้งเอาไว้ตั้งแต่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้ว
บอกว่าขอให้ดำเนินคดีกับเจ้าอาวาส

บอกเขาโดนจับหน้าอกแล้วก็เรื่องของการทำร้ายร่างกาย
พอมาสามเมษายนเนี่ยพนักงานสอบสวนก็เลยเรียกเจ้าอาวาส
แจ้งข้อกล่าวหาแล้วไม่ได้มีการคุมตัวนะ

กระทำการอนาจารย์แก่บุคคลอายุกว่า สิบห้า ปี
ตอนนั้นน่ะเจ้าอาวาสปฏิเสธค่ะ

พนักงานสอบสวนก็ได้สรุปสำนวนการสอบสวน
แล้วก็ประสานทางโทรศัพท์นะโทรหาเจ้าอาวาส
จะส่งตัวไปยังพนักงานอายการ
แต่ทีนี้เจ้าอาวาสก็ยังไม่ได้มาพบ
ตำรวจก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเตรียมจะออกหมายเรียกครั้งที่หนึ่ง
ถ้าเกิดออกหมายเรียกครั้งที่หนึ่งท่านเจ้าอาวาสยังไม่มา
ก็จะมีการออกหมายเรียกครั้งที่สอง
แล้วที่ครั้งที่สองไม่มาอีกก็จะออกหมายจับ
อันนี้ก็เป็นไปตามขั้นตอนนะคะ
ส่วนทางด้านพระครูคีรีวรเขตเจ้าคณะตำบลแก่งคอย
จังหวัดสระบุรีเขตสองเนี่ยบอกว่าเรื่องนี้
ยังอยู่ระหว่างการสอบสวนข้อได้จริง
จะต้องรอการสอบสวนของคณะกรรมการสงฆ์
ที่กำลังสอบสวนอีกทีนึง
แล้วผู้สื่อข่าวของ เรา เนี่ยก็ไปหาข้อมูลมาเหมือนกันรู้ ไม่จริงอย่ายุ่ง ซึ่งมาได้
ว่าท่านเจ้าอาวาสวัดนี้เนี่ย ตกลงตอนนี้คือยังอยู่หรือเปล่า
เพราะว่าพยายามที่จะไปสอบถามจะไปพูดคุย
ปรากฏว่ารู้ว่าท่านเจ้าอาวาสวัดนี้
ปัจจุบันนะไม่ได้อยู่ที่วัดแล้ว
ไปต่างพื้นที่ก็ยังติดต่อไม่ได้
ดังนั้นเดี๋ยวต้องดูกันต่อนะเกี่ยวกับเรื่องคลิป

คลิปโยมซัดพระพระซัดโยมอะไรกันอยู่เนี่ย

ส่วนคลิปที่โลกโซเชียลมีการเผยแพร่
คลิปพระถกนะอ้อล้อกันกับโยมนะฮะ

แต่ว่าคนในโลกโซเชียลเอามาโยงกันหรือเปล่า

หรือว่ามีเพศสัมพันธ์กับศรีกาหรือเปล่า

ยังไม่ยืนยันทุกอย่างจะต้องรอการตรวจสอบ
ที่แน่ชัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใช่นะครับ